ส่วนที่จังหวัดลบบุรีเขาบอกว่าต้อนรับสมาชิกใหม่กันหน่อย
ลบบุรีก็เป็นเมืองลิงเพราะฉะนั้นสมาชิกใหม่ก็ต้องเป็นลิง
แต่ทีนี้มาสามเลยค่ะสามสาว
สัตวแพทย์บอกว่าหายากมากนะลิงแฝดสามขนาดนี้
ใช่ค่ะแล้วเป็น แล้วเมื่อวานเนี่ย
คุณหมอไปเจอแล้วคุณหมอก็เอามาอาบน้ำอาบท่าให้สะอาด
พบว่าเป็นสาวทั้งสามตัวเลยนะครับแล้วก็บอกน่ารักมากคุณผู้ชม
ให้ดูคลิปความน่ารักของลิงแฝดทั้งสามนี้กันก่อนนะครับ
เกิดปฏิหารนะคะ ตอนนี้ มีลูกลิงคลอดออกมาค่ะ แฝดสามค่ะ
แม่ลิงชิ่งไปแล้วด้วยค่ะอาจจะตกใจ
ที่เห็นลูกตัวเองมีสามตัว คลอดออกมาทีแฝดสาม
แปดสามเลยนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวเลยค่ะ
อะพี่หนูรับ พี่หนูรับเอาผ้าห่อน้องตัวที่หนึ่งนะคะ
ต่อไปก็ตัวที่สอง นี่ส่งเสียงร้องเสียงดังเลยค่ะ

นะ
มือนไหม เหมือน แต่ร้องคล้ายเด็กเสียงคล้ายเด็กแต่เบากว่า
เพราะว่าเขาตัวเล็กกว่าโอ้โหคุณคล้ายมนุษย์มากแต่ตัวเล็กมากกว่า
เล็กมากคุณหมอบอกว่าแข็งแรงทั้งสามตัวเลยนะ
นี่พี่สาวสองตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
แล้วเดี๋ยวตัวที่สามนะคือน้องสาวบอกว่าน้องสาวอาจจะตัวเล็กกว่าพี่นิดนึง
แล้วก็ตายังไม่เปิดเพราะเขาเจ็บตา
สงสัยอยู่ในท้องจะอยู่ไกลอาหารนิดนึง
แล้วก็โดนพี่แย่งนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแข็งแรงหมดเลย
นี่ตัวเล็กตัวเล็กสุดคุณเออสามสาวน่ารักจัง ตัวเล็กสุดเนี่ย
จะได้ยินเสียงจากช่วงต้นคลิปเขาบอกปฏิหาร
มาดูปฏิหารที่บอกว่าเป็นปฏิหารเพราะชาวบ้านเข้าไปช่วยมาได้จากกันศาสตร์
คือลักษณะแม่เนี่ยคือท้องสามแฝดสามมันน่าจะคลอดยากนะคะ
พอช่วงคลอดยากเนี่ยพอเขาเบ่งเบ่งเขาน่าจะร้องเสียงดัง
พอร้องเสียงดังลิงตัวอื่นก็มารุมกัดแม่
พอรุมกัดแม่ปุ๊บแม่ก็ต้องหนี
ตัวแม่หนีปล่อยทิ้งลูกไว้อยู่ตรงกันศาสตร์นี้
รกยังติดกับทั้งสามตัวอยู่เลย
แล้วเมื่อกี้อย่างที่คุณหมอบอกที่รู้ว่าเป็นแฝดสาม
ไม่ได้มาจากท้องอื่นของแม่ตัวอื่นนะ
เพราะว่ารกทั้งสามตัวยังติดกันอยู่เลย

เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเป็นแฝดกัน

โอ้โหแล้วถ้าตกลงมานะคะเอาไม่อยากนึกสภาพเลย
แต่นี่แหละค่ะเป็นปฏิหาร

คุณหมอบอกว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ

และเขาก็บอกว่ามันมีอาการบาดเจ็บด้วยนะบางตัว
เพราะว่าลักษณะถูกลากถูกถูที่บริเวณก้น
และก็เกือบตกลงมาจากหลังคานะคะ
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ

สัตวแพทย์หญิงจุธามาศสุพนามนะคะ
บอกว่าเขาเป็นแฝดกันอย่างที่บอก
แล้วก็บอกว่าหายากมากยี่สิบกว่าปี
ทำงานมายี่สิบกว่าปีเพิ่งเคยเจอนะคะ

ก็เลยตั้งชื่อให้ตามสามชื่อที่เขาฮิตกัน
เมื่อช่วงโควิดอะสามสาว สาวสาว
สาว แอมแหม่มปุ้ม เจน
ไม่โอ้นั่นโอ้โห บอกยุคเลยนะคะ

ยุคโควิดนี่เมื่อปีที่แล้วเองเจนนุ่นโบ
หมอเตยบอกว่าคืนก่อนเนี่ยก็คือ
เขาบอกว่าลักษณะฝันนะว่าพบลิงขออภัยนะครับ
คืนก่อนพบลิงน้อยแฝดสาม
ฝันว่าปั่นจักรยานไปเจอเด็กหญิงวัยน่ารัก

คือคุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าในฝันนะ
เหมือนหมอไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
และอยู่ก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน่ารักมากเลย
อยู่ริมถนนก็เลยไปเอ่ยปาก

บอกว่าขอเด็กคนนี้ได้ไหมเด็กหญิงคนนี้ได้ไหม เออนะฮะ ค่ะ
แล้วตื่นจากฝันอ้าวนั่นมันแค่ฝัน
แต่พออีกวันหนึ่งเนี่ย เหตุการณ์เข้า
เหตุการณ์เข้าเจอลิงแฝดสามตัว
คุณหมอก็เลยเชื่อเป็นสิ่งที่ฝันหรือเปล่านะ
อยากได้เด็กหญิงแต่ในนั้นมีเด็กหญิงคนเดียว
ทีนี้ทำอย่างไรต่อไปกับเจ้าลิงน้อยสามตัวเจนนุ่นโบ
ก็คงจะมีหน่วยงานรับไปดูแลต่อแล้วกันนะคะ
ต้องเลี้ยงดูหน่อยนะฮะเขาแข็งแรงดีทั้งสามตัวนะครับ